คุณผู้ชมคะเขาว่ากันว่าคลอดลูกบนรถเนี่ยทะเบียนรถเนี่ยแม่นนักแล
เดี๋ยวตามดูค่ะ อ่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วนะคะ
คลอดลูกบนรถที่ชนบุรีศรีราชาและจะ บอกว่ารถคันนี้ป้ายแดงด้วยนะจ๊ะ ค่ะ
โอ้ยสองเด้งเลยอะ ดูกันเถอะดูกันเถอะค่ะท่านค่ะเนี่ย
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยศิลธรรมบ้านบึง
จุดบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีคือเขาได้รับแจ้งบอกว่ามีหญิงท้องแก่เนี่ย
คลอดลูกบนหลังรถกระบะเหตุการณ์เกิดหน้าปั๊มบางจากถนนสายสามสามหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบ
ตำบลเขาคันทรงก็เลยประสานกู้ชีพกู้ภัยโรงพยาบาลวิภาวดีแหลมฉบังไปตรวจสอบแล้วก็ไปให้การช่วยเหลือนะคะ
พอไปถึงเนี่ยไปพบรถกระบะคันนี้รถกระบะ
รถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียนป้ายแดงกไก่ เก้าห้าหนึ่งสี่ ชลบุรี
จอดเปิดประตูรถอยู่นะคะ
พอไปตรวจสอบภายในรถไปพบกับผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่านางสาวชิรากรน้อยอินอายุยี่สิบหกปี
เป็นชาวอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
สภาพตอนที่ไปถึงลูกออกมาแล้วออกมาแล้วนะคะ
เป็นน้องเป็นผู้หญิงร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสายสดือพร้อมกับปฐมพยาบาลเบื้องต้น
หลังจากนั้นก็นำตัวทั้งคุณแม่คุณลูก
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชา
ท่ามกลางความโล่งใจของนายอัดสุริยะปฐุมวัน สามสิบสอง ปี
อายุสามสิบสองปีก็คงเป็นพ่อนั่นแหละค่ะ

นายอัจสุริยะบอกว่าภรรยาตั้งคันลูกคนที่สองออกขออภัยคนที่สอง
ก่อนเกิดเหตุภรรยากำลังนอนพักผ่อนอยู่ที่ห้องพัก
แล้วก็เกิดอาการปวดท้องอย่างกระทันหัน
คล้ายกับจะคลอดลูกก็เลยรีบพาขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางภรรยาทนไม่ไหวค่ะคลอดลูกออกมานะคะ
ก็เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่

กำหนดคลอดเมื่อไหร่อะพี่ อ๋อ อ๋อ คือเราจะเรากำลังเอาแฟนไปส่งที่โรงพยาบาล วันที่แปดธันวาครับ ก่อนกำหนดครับ ครับ หูกำหนดคลอดวันที่แปดธันวานี่กันยา
คลอดก่อนกำหนดตั้งสองเดือนเนอะใช่ไหม

คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยนะคะ
ทราบข่าวคุณคิดว่าเขามาทำอะไรกัน

เข้ามาให้กำลังใจกันแล้วก็ส่วนใหญ่เลยนะมาส่องเลข
เลขทะเบียนรถเหมือนกับที่เราสองคนดูนั่นแหละ
เราไม่ได้ไปมุงเราดูจากตรงนี้แต่เราก็เห็นนะ

จริงเหรอ เนี่ยค่ะ จริงค่ะ